แล้วก็มาถึงช่วงวินาทีที่สำคัญนะครับที่จะตัดสินอนาคตโชคชะตาครอบครัวของพี่ประจวบจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาว่าจะสามารถคว้าทุนนี้ไปสร้างบ้านหลังเล็กๆบ้านที่อบอุ่นและเป็นที่ปลอดภัยให้กับเด็กๆภายในบ้านได้หรือไม่นะครับ
ขึ้นอยู่กับเฉลยที่อยู่ในมือผมนี่
ถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท ตอบถูกสามข้อรับ หนึ่งแสน บาท ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท ผมขอให้โชคดีนะครับกับเฉลยที่อยู่ในมือผม ครับผม
ครับ พร้อมที่จะฟังเฉลยไหมลูกเด็กๆพร้อมไหม พร้อมครับ
พร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องโรงเรียนวัดกุดีประสิทธิ์ครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือที่โคนต้นไม้สีส้มถูกทาไว้ที่หมายเลขใด

น้องบุ๋ยนะฮะตอบตัวเลือกที่สามหมายเลขสามซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกครับ ไอเวรแล้วไม่ดีใจเหรอ
คุ้นไหมลูกแล้วรู้เลยใช่ไหมว่าสีส้มมันทาอยู่ตรงเลขอะไรใช่ไหมลูก
รู้ใช่ไหมตอนนี้ครอบครัวของพี่ประจวบจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ถูกไปหนึ่งข้อรับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ห้าพันบาท
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง ขายดอกไม้ครับ

ช่วยกันสองคนแม่ลูกนะครับ

ให้ ทำดอกกุหลาบ พร้อม ติดลิฟบิ้น นะครับ เดี๋ยวตรงกลาง
ช่อละหนึ่งดอกให้ได้เจ็ดช่อ
ภายในเวลาสามนาที
จะได้หรือไม่ได้

กิ๊กใช้เวลาไปทั้งหมดสองนาทีห้าสิบห้าวินาที

เก่งมากเลยลูกช่วยพ่อช่วยแม่ได้ลูก
ทำได้นะฮะตอนนี้ครอบครัวของพี่จวบนะครับ
ทำได้ไปสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
มาฟังเฉลยข้อที่สามก่อนนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ไดโนเสาร์ตัวใด ไม่ได้อยู่ในปกสมุดภาพระบายสี เล่มนี้นะฮะ
ชี้แล้วนะน้องสตางค์เลือกตอบตัวเลือกที่สี่ตัวที่สี่ซึ่งเป็นคำตอบที่

ไดโนเสาร์ที่ไม่ได้อยู่ในปกภาพระบายสีเล่ม
ก็คือตัวเลือกคือตัวที่หนึ่งเลย
ไม่เป็นไรยังเหลืออีกหนึ่งข้อครับที่

จะได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับ
เรื่องสุดท้ายที่ผมจะเฉลยตอนนี้ครับ
นั่นก็คือเรื่องระแวกบ้านครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
สะพานพงพันธ์สร้างเมื่อพศใด

จวบเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง

แน่นปาก

ที่หนึ่งหมื่นบาท
แต่ก็ถือว่าเรามาใช้โอกาสที่มีอยู่ตรงหน้านะครับครับผม
ขอบคุณเพื่อนบ้านใช่ไหม

พี่จวบเนี่ยยอมรับว่าเขาไม่เคยดูรายการของเราเลย
เพราะว่าไม่มีไฟฟ้าที่บ้านนะครับ
ก็เพื่อนบ้านเห็นแล้วสงสารเด็ก
สารเด็กตาดำก็เลยส่งเรื่องราวเข้ามาให้

พี่จะเอาไปทำประโยชน์อะไรก่อนครับ

อยากซ่อมซ่อมแซมบ้านด้วย
บ้านพวกตรงที่กิ๊กมันผุบลงไปแล้วอะน่าจะ

ก็คงต้องนำเงินตรงนี้นะครับไปซ่อมแซมบ้าน

ต้องการบ้านที่มันปลอดภัย
เพราะว่าบ้านที่อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ
ยังไม่รู้ว่าเขาจะให้เราออก

คุณผู้ชมครับบ้านหลังเล็ก
แต่ขอให้มีบ้านที่ให้ลูกเมียได้

แล้วก็คุ้มภัยอย่างปลอดภัยเท่านั้นเองนะครับ
คือสิ่งที่ผู้ชายคนนี้ต้องการ
ผมคิดว่าคุณผู้ชมคงจะช่วยต่อยอด

วันนี้ขอบคุณสำหรับเรื่องราวนะพี่นะ
แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับ

สร้างบ้านให้กับครอบครัวของน้องหวาน

ตอนนี้บ้านแห่งความสุขหลังนี้

คุณรัฐพร้อมด้วยทีมงานคุณอาลัยนะครับ
จึงได้เดินทางไปยังจังหวัดอุดรธานีนะครับ
เพื่อส่งมอบพื้นที่แห่งความสุขหลังนี้
ให้กับครอบครัวของน้องหวานด้วยครับ

ต้องประสบกับปัญหาพื้นบ้านเป็นปูน

แล้วก็บาดผิวหนังของหลานสาวทั้งสองคน

จนผิวแตกรอกและเป็นแผล
อีกทั้งตัวบ้านก็ไม่มิดชิด
ทำให้มีฝุ่นละอองเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ
ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้หลานทั้งสอง

บ้านก็ได้ทำหน้าที่ของบ้านอย่างสมบูรณ์มากเลย

ที่จะสร้างความเจ็บป่วยให้กับน้องเพิ่มขึ้นแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เรียบลื่นสบาย

ผนังที่ไม่มีรอยขรุขระ
ที่จะสร้างบาดแผลให้เขาเพิ่มแล้ว
ทางคุณอะไรก็เลยติดต่อผู้ใหญ่ใจดีอีกหลายๆคนนะ
ซึ่งได้ฝากของมาเป็นของเล่น
แล้วก็เสื้อผ้าน่ารักน่ารักให้กับเด็กๆด้วยค่ะ
นี่มันขนมกับของเล่นนะครับ
รัฐแล้วก็คุณอะไรรู้สึกภูมิใจมากค่ะ
ที่เป้าหมายของเราประสบความสำเร็จนะคะ
เราเชื่อว่าบ้านคือจุดเริ่มต้นแห่งความสุข

ที่จะสร้างพื้นที่แห่งความสุขแบบนี้
เพื่อที่จะส่งมอบให้กับครอบครัวอื่นๆต่อไปค่ะ

ที่ทำให้วันนี้ได้มีบ้านสะอาด
และปลอดภัยสำหรับน้องปากับน้องเมย์ค่ะ
ยายเห็นหลานเนอะนอนวิ่งเล่นในบ้าน

และบ้านหลังต่อไปจะเป็นของใคร

ต้องคอยติดตามดีใจกับน้องน้ำหวาน
และทุกคนในครอบครัวด้วยนะครับดีใจด้วย

พบกับผมและคำถามสี่ข้อ

สูงสุดหนึ่งล้านบาททุกวันเสาร์
วันอาทิตย์เวลาทุ่มสิบห้านาที

เอาเอากินเลยน้องใหม่กินได้ลูกกินได้ น้อง

อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ